อัปเดตต่อเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามีคนแชร์กันไปเยอะเลยนะคะ
เรื่องของตลาดนัดนะคะตลาดนัดรถไฟตลาดขวัญใจของหลายท่าน
อันนี้ที่ไหนฮะตลาดนัดรถไฟมันมีหลายที่ครับ
ครินทร์นะคะ นี่นะคะ อรัชดาขออภัยคุณผู้ชมคะ นี่ที่รัชดานะคะก็มีอ่านี่ค่ะ อ๋อ ฮะ
ตลาดนัดรถไฟที่รัชดานะคะปิดกิจการอย่างเป็นทางการ
เนี่ยค่ะหลายคนก็ชอบไปช้อปปิ้งที่นี่แต่ว่าตอนนี้ก็ปิดไปนะคะ
ปิดตามมาตรการของทางรัฐบาลนะคะที่ตอนนี้ เนี่ยเขา เขามีมาตรการออกมานะคะ อ๋ออย่าง อืม ฮะ
ต้องแจ้งให้ทราบว่าไม่ได้ปิดนะคะไม่ได้ปิดตำนานนะคะ
แต่ว่าก็เป็นไปตามมาตรการของทางรัฐที่ต้องการ
ช่วงนี้อาจจะต้องมีการรักษาระยะห่างกันก่อนค่ะ